คุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีที่แล้วคือปี หกสิบห้า
วันนี้ประเทศไทยสูญเสียคุณหมออนาคตไกลหนึ่งคนคือคุณหมอกระต่าย
แล้วก็เป็นที่มาของการรณรงค์ข้ามทางม้าลาย
ต้องเคารพกฎกติกาทางม้าลายหลายแห่งเปลี่ยนเป็นรูปตัวกระต่าย
ใช่ค่ะ หลายคนก็สงสัยคืออะไรก็เนี่ยแหละครับ
เพื่อให้รำลึกถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นและตระหนักถึงอันตราย
ป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีก
คุณหมอกระต่ายครับเธอเป็นจักษุแพทย์คือหมอตา

อนาคตไกลเลยปรากฏว่าต้องมาจบชีวิตอย่างน่าอนาถ
เพราะถูกชนเสียชีวิตบริเวณทางม้าลายขณะที่
เธอกำลังข้ามนะครับด้านหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรค
ไตรภูมิราชนครินทร์ครับถนนพญาไทกรุงเทพวันนี้
ก็ใช้เป็นพื้นที่การจัดงานไว้อาลัยจากเหตุการณ์
เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เนี่ยครับภาพวงจรปิดในวันนั้น กิจกรรมไว้
อาลัยรำลึกครบรอบหนึ่งปีการจากไปของคุณหมอกระต่าย
ครับ คุณหมอวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลครับ เป็น
หมอผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา วันนี้ก็มีการ
เปิดไฟหน้ารถเปิดไฟฉายโทรศัพท์มือถือในช่วง
ประมาณบ่ายสามโมงเก้านาทีแล้วก็ร่วมกันเดิน
ข้ามทางม้าลายจุดนี้เส้นนี้ครับหน้าโรงพยาบาล
สถาบันโรคไตนี่แหละแล้วก็วางดอกไม้แล้วก็
มีการจุดเทียน คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพ
ฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภา
ร่วมกับภาคีเครือข่ายจากกิจกรรมวันนี้
ครับ เป็นวันเดียวกันกับที่เกิดโศกนาฏกรรม
กับคุณหมอกระต่ายถูกบิ๊กไบค์ชน เพื่อสะท้อน
ถึงความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะ
คนเดินเท้าแล้วก็จัดกิจกรรมหยุดความสูญเสียหยุด
รถบนทางม้าลาย ความดีที่คุณทำได้ รัฐบาลเอง
กำหนดให้ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปีเป็นวันความปลอดภัย
ของผู้ใช้ถนนที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ตื่นตัวนะครับทำทางม้าลายให้มีเส้นที่มันชัดขึ้น
เห็นเด่นขึ้น เห็นสัญญาณชัดเจนตั้งแต่อยู่ไกล
คนก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัย
บนทางม้าลายมากยิ่งขึ้นขณะที่คุณพ่อของคุณหมอกระต่าย
ซึ่งก็เป็นหมอเหมือนกันครับคุณหมออนิรุธสุภวัฒจริยากุล
ก็บอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคม
ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาบอกว่าตัวพ่อเองก็เห็นสิ่งต่าง
สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ขอบคุณทุกฝ่ายที่รณรงค์ในสิ่งต่างๆ
คุณมิ้นคุณผู้ชม จังหวะหนึ่งที่คุณพ่อพูดถึงลูกสาว
คือจู่คุณพ่อก็น้ำตาไหล คือยังทำใจไม่ได้
ไม่ว่าเวลาจะ ผ่านไปนานแค่ไหน นั่นคือความสูญเสียที่ ไม่มีใครอยากให้เกิด ถึงไม่ สามารถจะบรรยายออกมาได้หมด
แล้วคงจะทำใจยอมรับได้ยากคุณพ่อมีสะอื้นด้วยนะครับ
เคยเขียนกลอนไว้เมื่อตอนปีใหม่
หนึ่งปีผ่านไป มันเป็นหนึ่งปีที่สั้นเหลือเกินนะครับ
เรายังติดอยู่กับความเศร้าโศกความอาลัยความคิดถึง
มันยังไม่สามารถที่จะบรรเทา ไปได้ถึงแม้ว่าเราจะพยายามปรับตัวนะ
ปีกระต่าย แต่บ้านเรา ไม่มีกระต่ายแล้ว
ว
ที่ไม่สามารถจะบรรยายออกมาได้หมด
เป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบรรยายได้ครับ
เหมือนที่คุณพ่อบอกว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายคือปีเถาะปีนักษัตริย์
แต่ว่าในบ้านของคุณพ่อคือไม่มีลูกกระต่ายแล้ว
เธอเสียชีวิตเพราะโดนบิ๊กไบท์ชน

โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีในตัวเมืองอุดรนะครับ ดูครับคุณผู้ชมมีการทาพื้นสีแดงสลับสีขาว
ให้เด่นขึ้นน่ะคือถ้าสีเริ่มลอกแล้วก็อาจจะต้องลงสีซ้ำนะฮะต้องสีให้เด่น
เพราะก่อนหน้านี้ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพอทาสีชัดขึ้นแจ่มขึ้นมองเห็นได้ไกล
จะได้ชะลอรถหยุดรถกันได้และในขณะเดียวกันก็ฝากถึงคนใช้รถใช้ถนน
ต้องมีจิตสำนึกชะลอความเร็วบริเวณพื้นที่ชุมชนและทางม้าลาย
คุณต้องหยุดรถป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก
บางพื้นที่ก็ปรับปรุงดีขึ้น ในขณะที่อีกหลายแห่งครับ
ปรากฏว่าแค่ไฟแดง ยี่สิบห้า วิ สามสิบ วิก็ยังมีคนลักไก่ขับรถผ่าน
อันนี้ต้องระวังไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยเดิมนะครับ ใช่ค่ะ